เมื่อเกิดน้ำหลากท่วมไร่นาจนเสียหายพระเจ้าแผ่นดินในอดีตจะทรงทำหน้าที่เปรียบเสมือนพระวิษณุหรือพระอินทร์ปราบพญานาคที่ทำให้เกิดน้ำท่วม
เพื่อการนี้ได้มีพระราชพิธีอยู่สองอย่างคือ
พระราชพิธีไล่เรือพระเจ้าแผ่นดินและพระมเหสีพระเจ้าลูกเธอและพระสนมแต่งเต็มยศลงเรือพระที่นั่งประทับยืนทรงพัชนีบังคับให้น้ำลด
พิธีที่สองคือพระราชพิธีไล่น้ำพระเจ้าแผ่นดินจะทรงยกพระแสงดาบฟันแม่น้ำบังคับให้น้ำลด
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน